ย้ำตรงนี้ว่าข่าวต่อไปนี้ตั้งใจดูดีนะจ๊ะ
คือยุคนี้สมัยนี้เวลาจะทำอะไรมันก็ต้องรีบต้องด่วนใช่ไหมคุณ

เอาอย่างนี้ไปสั่งข้าวแกงแบบด่วนกันเลยจ้า

โห เป็นไงคุณ
แหมร้านนี้ไม่ได้ด่วนแค่ทำเร็วทำด่วนนะจ๊ะ
แต่ร้านเขาชื่อว่า ว่า
แดงแดกด่วน

เป็นสุดยอดร้านอาหารจานเดียวตามสั่งที่ปรุงไม่เกินห้านาที

ด่วนจริงด่วนไวด่วนเร็วด่วนจีจ๋าเลย

ทีมตลอดข่าวของเราบุกไปถึงร้านเลยค่ะ
ร้านนี้นะคะอยู่ที่เลขที่หกสิบแปดทับสองหมู่แปดตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี

เครือเครืออายุหกสิบปี

เจ๊เปิดร้านมายี่สิบปีแล้วนะ
เพราะว่าตัวเธอเองเป็นกุ๊กทำอาหารประจำโต๊ะจีนมาก่อน
ซึ่งที่ตอนแรกตั้งชื่อร้านเนี่ยร้านไม่ได้ชื่อนี้นะร้านชื่อว่าร้านอร่อยไม่ต้องเดิน
แต่ว่าเนื่องจากเธอทำอาหารให้ลูกค้าแบบเร็วทันใจสมใจ
ลูกค้าที่มาทานก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่าตามชื่อเธอเลยร้านแดงแดกด่วน

คือสำคัญเนี่ยลูกค้าที่มาทานเขาก็จะมีเวลาน้อยคุณนึกออกมาบางคนแบบพักเที่ยง
รีบทำงานกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ต้องรีบทำจนเกิดเป็นฉายานี้ขึ้นมา
แล้วก็เลยเป็นคนเรียกชื่อร้านเธอว่าแดงแดกด่วนก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นร้านนี้เลย
ไม่ใช่แค่เร็วแล้วไม่อร่อยนะเร็วแล้วอร่อยด้วย
การันตีตำแหน่งด้วยกุ๊กอาหารโต๊ะจีนนะจ๊ะทำให้ลูกค้ามาแล้วมากมายนะคะ
และมีเมนูให้เลือกเยอะมากเด็กชอบรัดหน้าเห็นไหม
ราดหน้าโอ้โหราดหน้าห้านาทีคุณคิดดูดิราดหน้าข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่
ผัดปูผัดกระเพราผัดเผ็ดผัดพริกแกงผัดไทยผัดซีอิ๊วอะไรอย่างนี้
ส่วนถ้าเป็นแบบประเภทอาหารกับข้าวนะก็จะมีแกงเขียวหวานแกงป่า
ผัดขี้เมาผัดชาผัดเผ็ดโอ๊ยอาหารป่าก็มี
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาใช้เวลาแค่ ห้านาที
แล้วราคาก็ไม่ได้แพงอยู่ที่จานละ สี่สิบถึงหกสิบ บาท
ใครอยากด่วนอยากเร็วอยากไวมาได้เลย
ร้านแดงแดกด่วนนะคะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
อ่าดูมาตั้งนานงงว่าทำไมดิฉันให้ตั้งใจดูข่าวนี้
ร้านนี้เขาไม่ได้เพียงแค่อร่อยอย่างเดียว
เจ้าของร้านเจ๊แดงเขามีโปรโมชั่นมาฝากชาวตลอดข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆของรายการตลอดข่าวคะ
วันนี้ทางร้านได้มีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้า
เพียงแค่คุณลูกค้าบอกว่าลูกค้ารู้จักร้านแดงหนึ่งด่วนมาจากรายการตลอดข่าวเท่านั้น
คุณลูกค้าจะได้โปรจากทางร้านทันที
หนึ่งอย่างเพียงแค่วันนี้วันเดียวนะคะ
ผัดไทยวุ้นเส้นค่ะ ราดหน้าค่ะ ผัดฉ่า

จะได้รับอาหารที่จุกๆอร่อยๆที่ร้านนี้ทันทีเลยค่ะ

เจ๊เจ๊ใจมากอะ

ใครอยู่ราชบุรีนะ
แล้วบอกเจ๊แดงเลยว่าดูตลอดข่าวแล้วรู้จักเจ๊แดงมาจากตลอดข่าว
รับไปเลยเมนูพิเศษทางร้านหนึ่งเมนูอุดหนุนและส่งต่อโปรโมชั่นกันแบบรัวๆเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวขอดูอีกทีแถวไหนที่ลาดลี คุณจะขับรถไปเหรอ?
มีโอกาสอยากไปจริง เดี๋ยวบอกให้อยู่เลขที่หกสิบแปดทับสองหมู่แปดตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึง
จังหวัดราชบุรีหรือว่าปักหมุดไปแดงแดกด่วนราชบุรี
โทรถามก็ได้
ครับ สุดยอดจริงดูรายการตลอดข่าวนี่ดีอย่างนี้นี่เอง